แล้วก็หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา

ตอนที่หายตัวไปเนี่ยก็ขับรถออกไป

แล้วมันไปเจอตรงคลองชนรับประทาน
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดูให้หน่อย
สุดท้ายพอดำลงไปดูเนี่ยเจอรถจริงนะฮะ
เจอรถของเขาจริงแล้วเขาก็เสียชีวิตอยู่ในรถนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ชุดประดาน้ำ
เป็นชุดประดาน้ำของชุดกู้ชีพขุนรัตนาวุฒิ
โอ้โห เป็นคลองชลประธานบนถนนสายทุ่งทองพนมทวน
งมหากันสามชั่วโมงครึ่งนะฮะ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งอะ จนห้าทุ่มได้
หมายเลขทะเบียนตรงตามที่ญาติญาติเขาแจ้งเอาไว้เลยนะฮะ
ขอไข่ชช้างหนึ่งเจ็ดสองศูนย์กรุงเทพมหานคร
และ มีผู้ชายคนหนึ่งที่ญาติเขาตามหาตัว เสียชีวิตอยู่ในรถ ค่ะ
จะเห็นว่ากระจกหน้ารถเนี่ยมีร่องรอยเหมือนกับเนี่ยฮะแตกแต่ว่ามันไม่แตกละเอียด
มันไม่แตกจนแบบกระจกแตกไปเลยอะเหมือนถูกทุบอะ
คาดว่าผู้ที่ติดในรถเนี่ยอาจจะพยายามทุบกระจกเพื่อจะออกมา
แต่สุดท้ายออกมาไม่ได้นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายบุญเลิศนามสกุลสุริยะนะครับ
อายุสี่สิบหกปีมีอาชีพเป็นนายหน้าที่ดินนะเป็นชาวคลองหลวงปฐุมธานี
หายไปติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ค่ำสิบห้าพฤศจิกายน

ญาตินี่พยายามติดต่อตามหาทุกอย่าง ยังไงก็ติดต่อไม่ได้
พยายามสอบถามว่าเขาไปอยู่ที่ไหนไปเจอใครบ้าง ก็ไม่มีใครเห็น
อยู่ที่กาญจนบุรีนะฮะตรงคลองชลประธาน
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบคือตอนแรกที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย
อยู่แถวนี้ไม่เจอรถไม่เจอคนไม่เจออะไรเลย
ก็เลยเอาเอาแล้วมีคลองอยู่ไงก็เลยงมลงไปดู
ดำน้ำลงไปดูเจอจริงจริงนะครับแถวแถวตรงนี้เนี่ย
ไปเจอร่องรอยที่เชื่อว่าอาจจะเป็นเหตุให้รถเนี่ย
พุ่งตกลงไปในคลองก็คือเสาข้างทางเนี่ย
มันถูกชนจนล้มแล้วพงหญ้าแถวเนี้ยมีรอยเหมือนกับ
ล้อรถน่ะมันพุ่งลงไป ก็คาดว่าเขาอาจจะเสียหลัก
พุ่งชนเสาแล้วก็พุ่งตกคลองนะครับ
เจ้าหน้าที่เอาลวดสลิงดึงรถขึ้นมานะฮะ ส่วนเรื่องของศพเนี่ย
เดี๋ยวนำไปตรวจสอบชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ
แต่ว่าคุณบุญเลิศเนี่ยนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในรถนะฮะ
ค่ะสภาพคล้ายกับพยายามดิ้นรนหาทางออกจากรถนะฮะ
กระจกก็มีร่องรอยการถูกทุบอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันไม่แตก
เราได้คุยกับกู้ภัยที่มางมค้นหาในคลองนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนตอนได้รับแจ้งมาถึงเนี่ยถนนมันมืดมาก
คือแล้วตอนที่เกิดเหตุก็คาดว่าน่าจะเป็นตอนมืด
เพราะว่าถนนเส้นนี้ถ้าคนไม่คุ้นทางนะฉลับนิดเดียวเนี่ยตกได้ง่ายเหมือนกัน
ใช่ไหมครับ ก็คือเราได้รับแจ้งเหตุตอนเห็นรถอยู่ตรงคลองพอดีเลยนะครับ ครับ
ใช่ ก็ ไปเจอรถอะอยู่ นู่นครับ พอเราลงดำลงไปแล้วยังไงฮะ
ตัดตรงตัดตรงนี้ ห่างออกไปสักประมาณ ห้าสิบเมตรได้อยู่กลาง
นี่เลยครับ ใช่ครับห้าสิบเมตร อยู่กลางคลองเลย หันหน้าไปทางไหนฮะรถตรงนั้นที่
รถอะหันหน้าไปทางนี้เลยครับมัน มันขวางคลองอยู่พี่ใช่
ส่วนข้อสันนิษฐานว่าจะตกลงไปได้อย่างไรนะครับตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้สองประเด็นนะครับ
หนึ่งก็คือผู้ตายอาจจะหลับในนะฮะหรือไม่ก็สองอาจจะหักหลบรถคันที่ขับสวนเลนกันมา
แล้วก็เสียหลักตกลงไปในคลองนะครับเดี๋ยวจะต้องสอบสวนตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
จากการสอบปากคำบุคคลพยานแวดล้อมต่างยังไม่มีพิรุษหรือว่าข้อสงสัยอย่างอื่นนะฮะ
อย่างเช่นฆาตกรรมอำพรางอะไรพวกนี้ยังไม่มีตรงนั้นนะครับ
ภรรยาบอกกับตำรวจนะครับบอกว่าเจอสามีครั้งสุดท้ายคือเมื่อสี่วันก่อน
เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานสามีเนี่ยบอกว่าขับรถมา
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าความจริงแล้วรถคันนี้
ก็ไม่ใช่รถของสามีนะไม่ใช่รถของนายบุญเลิศผู้ตาย
คือเขายืมเพื่อนมา จากการสอบสวนคาดว่าอาจจะขับมาจากบ้านพักที่ปฐุมธานี
มาถึงจุดตรงนี้เนี่ยวิ่งมาตามถนนเนี่ยน่าจะเสียหลักหรือไม่ก็หลับใน
ไปชนเสากั้นคันคลองแล้วพุ่งตกคลองชนรับประทาน
ตำรวจบอกว่าจะไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ว่าเส้นทางตรงนี้มีกล้องวงจรปิดหรือไม่
เพื่อมันจะชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้นะฮะ
แต่อย่างน้อยก็ตามจนเจอรถจนเจอร่างของผู้เสียชีวิต
เพราะว่าอยู่ในน้ำคือมิดเลยมองไม่รู้เลยอะว่าอยู่ในน้ำ ใช่ครับ